คุณผู้ชมคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
มันเกิดเหตุนะคะเป็นระเบิดคาร์บอม
ซึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
คือตอนนี้ภาพที่เราเห็นนี่ให้คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ย
ภาพมันน่ากลัวมากแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้แบบนั้น
เดี๋ยวก็จะมีจังหวะที่เป็นภาพที่รถเนี่ยระเบิดแล้วไฟลุกไหม้ทั้งคันด้วย
โดยรายงานนี้มาจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
โดยเมื่อคืนนะคะระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นติดต่อกันสามลูก
เขาบอกว่าเกิดในช่วงเวลาไม่กี่นาทีไล่เลี่ยกัน
ตรงฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาอยู่ตรงข้ามกับไทยของเรา
โดยจุดแรกคนร้ายใช้รถยนต์ติดตั้งระเบิดเวลาขับมาจอดอยู่ริมถนน
แล้วตรงที่เอามาจอดมันเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองฝั่งเมียวดี
เชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งก็คือฝั่งพม่านั่นแหละค่ะ
แล้วแรงระเบิดทำให้ไฟลุกท่วมรถยนต์เสียหายเป็นสิบสิบคันภาพที่เห็น
อีกสองจุดเกิดขึ้นที่ย่านตลาดบุเรงนองค่ะ
ทำให้ร้านจำหน่ายเครื่องวัสดุก่อสร้างและร้านค้าที่อยู่แถวนั้น
เกิดความเสียหายทั้งหมดนี่เป็นภาพจากมุมสูงนะคะ
ทั้งสามจุดไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นทางการเมียนมาจึงมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการระงับเหตุ
มันเลยเกิดการยิงปะทะขึ้นกันค่ะเสียงดังสนั่น
ชาวบ้านฝั่งนั้นเนี่ยต่างแตกตื่นแล้วหาที่หลบภัยปิดไฟในบ้านเรือนกันแบบโกลาหลเลย
ส่วนฝั่งชายแดนอำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรึงกำลังในจุดเสี่ยงและจุดล่อแหลม
โดยเฉพาะท่าข้ามธรรมชาติริมแม่น้ำเมยเพราะต้องรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
แล้วหลายคนบอกเลยว่าอยู่ในอาการขวัญผวาสำหรับเหตุวางระเบิดคาร์บอมครั้งนี้นะคะ
แล้วตรงนี้จริงแล้วเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกเกิดเดือนเมษาที่ผ่านมา มาเกิดซ้ำก็คือครั้งนี้ล่าสุดนี่แหละค่ะ
สร้างความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุตรงนั้น
เราจะรู้กันดีว่ามันเป็นด่านพรมแดนถาวรเมียวดี ซึ่งเป็นย่านการค้าที่สำคัญนะคะ
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเชื่อว่าอาจจะเป็นความพยายามในการก่อกวน
ไม่ให้มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง
เพื่อให้ผู้คนทั้งฝั่งไทยและเมียนมาข้ามไปมาหากันได้อย่างสะดวก
ตอนนี้ทางฝั่งของเราเองก็ต้องตรึงกำลังอยู่บริเวณนั้นเพื่อเฝ้ารักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะ